ที่สาวคนนี้บ้างค่ะแคนดี้รากแก่นนะคะ
เธอเองเนี่ยยืนยันที่จะทำความดีต่อไปนะคะ
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ค่ะจะโดนข่าวดราม่านะ
คือมีกระแสข่าวว่าเธอนั้นเนี่ยถูกกล่าวหาว่าไปผัวพันเรื่องกักตุลแอลกอฮอล์ค่ะ
แต่เธอก็ได้ชี้แจงยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองไปแล้วนะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะแคนดี้พร้อมด้วยนักแสดงรุ่นน้อง
ได้นำหน้ากากอนามัยรวมไปถึงเครื่องอุปโภคบริโภค
จำเป็นสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ
มอบให้กับมูลนิธิรามาธิบดี
ซึ่งลูกทุ่งหมอลำสาวบอกว่าของทั้งหมดนี้
รวบรวมมาจากเพื่อนทั้งในแล้วก็นอกวงการบันเทิง

ใครจะมองเธอติดลบจากข่าวไปแล้วนะคะก็ไม่เป็นไร
แต่ยืนยันค่ะว่าเธอนั้นจะทำดีช่วยเหลือต่อไป
ส่วนความคืบหน้าของคดีตอนนี้นะคะ
ต้องรอเจ้าหน้าที่ทำสำนวนต่อไปก่อนนะคะ

เพราะว่าถ้าเธอไม่ได้มีส่วนแบบว่าเกี่ยวข้องจริง
การกักตุนแอลกอฮอลก็ต้องแก้ข่าวให้เธอด้วยนะ
เพราะว่าเธอเนี่ยก็ถือว่าทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ